มาดูเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความระทึกของเจ้าของร้านค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อของมาทำธุระที่ร้าน
แต่ว่าปรากฏว่าเจอคู่อริร้านของตัวเองเนี่ยเกือบจะกลายเป็นสนามประลองค่ะ
แตงโมถังหนึ่งเก้าทีเลยจ้า
อย่านะ อย่าอย่าอย่า

ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านนี้เราจะทำไง

โอ้โหแล้วร้านก็อยู่ด้วยความสงบมาตลอด

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำ
ที่จังหวัดลบบุรีอยู่ที่ตลาดอำเภอบ้านหมี่

คือเขาบอกว่าลูกค้าก็มาส่งพัสดุ
คือในบอลมากับผู้หญิง
ก็ให้ผู้หญิงเป็นคนที่เข้ามาส่งพัสดุที่ร้าน

ซึ่งเป็นกลุ่มของในหมวดขี่มอเตอร์ไซค์
ข้ามทางรถไฟมาเจอกันพอดี
ก็สองฝ่ายก็ตะโกนท้าทายกัน
ผู้หญิงต้องเรียกนายบอลบอกเข้ามาหลบในร้านก่อน

ในบอลเนี่ยเอามีดนะชักออกมา

แล้วลูกค้าอีกคนนึงที่มาซื้อของ

สองฝ่ายก็ไม่มีใครยอมใครนะคะ
ทั้งเสียงร้องของลูกค้า

ทั้งลูกจ้างในรัฐวิ่งหลบกันจ้าละวันค่ะ

ทิ้งไว้แต่พัสดุที่ในบอลคนแรกที่เข้ามา
ที่จะมาส่งพัสดุก็ทิ้งไว้ที่ร้าน
ซึ่งก็ได้ส่งมอบให้กับตำรวจตรวจสอบต่อไปนะคะ
โอ้โหใจหายใจคว่ำนะคะที่ร้านนี้เกือบจะมีเรื่องซะแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าถ้ามีปัญหากันที่ร้านนี้

คุณธันนิชาเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ตั้งแต่เขาเปิดร้านมาร้านก็มีแต่ความสงบนะครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกตกใจมาก
แล้วก็กลัวว่าปืนถ้ามีการต่อสู้กัน
ถึงบาดเจ็บล้มตายมันจะยิ่งเดือดร้อนกว่านี้ค่ะ
น้องผู้ชายอะก็เข้ามาพอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบ

ตะโกนมาแล้วผู้ชายที่อยู่ในนี้ ก็เอามีดอะค่ะจากแจ็คเก็ตอะโผล่มา

คราวเนี้ย ผู้หญิงคนนี้ก็บอกมีปืน

มีจริงไหมแต่ก็ชุล

อยู่ก็เลยโทรเรียกตำรวจ เขามาส่งพัสดุใช่ไหมครับ?
หลังจากที่ตำรวจสพบ้านหมี่มาระงับเหตุ

ก็เอาพัสดุที่ยังส่งไม่เสร็จไปตรวจสอบ
ข้างในไม่มีอะไรผิดกฎหมายมีตุ๊กตาตัวหนึ่งนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้เบาะแสของกลุ่มคู่อริแล้ว
กำลังติดตามตัวมาสอบสวน
แล้วถ้าฝ่ายไหนมีประวัติคดีในระบบหรือมีคดีรอลงอาญา
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ